คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยเบรกนี้ขออนุญาตจริงๆต้องรัวๆค่ะ
เรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีไปออกกำลังกายมา
โอ้โหออกกำลังกายเสร็จอยากปล่อยปลาค่ะ
อยากทำบุญขับรถมาณจุดนี้มันเป็นบ่อเป็นสระ
เห็นไหมเดินลงมาแล้วจะไปปล่อยปลา
สิ่งที่เกิดขึ้นคุณคะ ปล่อยรถไปด้วยเหรอ?
เนี่ยรถมันโอเคค่ะรถมันตกลงค่ะ
ตกลงไปในหนองน้ำที่เขาจะไปปล่อยปลาเนี่ยเดี๋ยวค่อยไหลลงไปแล้วนะ
มันไม่ใช่ชัตเตอร์เกาะติดวิญญาณใดทั้งสิ้น
ไม่ใช่เรื่องของอาถรรพ์นี่เรื่องของความประมาทล้วนเลย

สุดท้ายมันตกลงไปจริงค่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสะแก้วค่ะก็ต้องช่วยกันนะคะ
เชือกดึงรถยนต์คันนี้
ทะเบียนกไก่งองูสี่ศูนย์แปดสามเพชรบุรี
ขึ้นมาจากสระน้ำเห็นว่ากันว่า
บ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดด้วยนะคะ
อยู่ในสวนสาธารณะคือปกติแล้วจุดนี้เนี่ย
คุณเนี่ยเห็นไหมช่วยกันแล้วดึงขึ้นมาค่ะ

รถเนี่ยเสียหายแต่คนไม่เป็นอะไรเคราะห์ดีมาก
ปกติแล้วจุดนี้เนี่ยนะเจ้าหน้าที่บอกว่าจะห้าม
ไม่ให้ประชาชนคนทั่วไปหรือใครก็แล้วแต่
นำรถทุกชนิดมาจอดบริเวณดังกล่าว
คนที่เป็นเจ้าของรถเราก็ไปถามพี่พี่รู้หรือเปล่าว่าเขาห้ามจอดตรงนี้
คุณเอกพบคุณพบเอกซ่านฮู้อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
พี่แกบอกว่าแกวิ่งออกกำลังกายเสร็จคลึ้มอกคลึ้มใจไปตลาดสด
ซื้อปลาจะมาปล่อยที่สระน้ำ สาธุอะอย่างแรกก่อน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเดินลงจากรถเลยค่ะ
ที่บันไดจะปล่อยปลาสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
ไม่รู้ได้ปล่อยหรือเปล่าหันไปดูก่อนเลยค่ะ
รถตัวเองเนี่ย ตกลงไปในสระเนี่ยก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เพื่อนำรถขึ้นมาจากสระน้ำแล้วพี่แกก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
อ๋อถึงบางอ้อ น่าจะลืมใส่เกียร์ว่างเอาไว้แล้ว ลืมดับเครื่องยนต์ ลืมดับเครื่องยนต์ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ลืมได้ไงอะ พี่ลงจากรถพี่ต้องดับเครื่องยนต์ทุกครั้งนะคะ ไม่ได้นะ นั่นไง อันนี้ไม่มีสตินะพูดจริงๆลืมดับเครื่องยนต์เนี่ย
ก็ให้เจ้าหน้าที่ไปติดประกาศเพื่อแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่ง
เตือนประชาชนนะคะบอกว่าใครที่จะมาใช้บริเวณนี้
สวนสาธารณะตรงจุดนี้ช่วยหน่อยได้ไหม
ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เช่นไม่นำรถทุกชนิดมาจอดตรงนี้
เพื่อง่ายต่อการรักษาความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่
และประชาชนที่จะมาตรงจุดนี้
เขาจะได้ออกกำลังกายโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง
คือถ้าเกิดว่ารถไปจอดอยู่เขาจะไปออกกำลังกาย
มันก็ดูรกนะดูกิดขวางเนอะ